ไปดูเหตุการณ์วัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันคุณผู้ชมครับคราวนี้เป็นการไล่ยิงกันเลยนะฮะเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามรายแล้วก็สาหัสหนึ่งรายครับที่หลังเกิดเหตุนะฮะทางด้านของตำรวจกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมานี่เองครับตำรวจรับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ยิงกันด้วยก็เลยเข้าไปตรวจสอบไปพบกระบะสี่ประตูอีซูซุดีแม็กสีขาวนะฮะมีรอยกระสุนทะลุประ
ตูแล้วก็กระจกด้านข้างคนขับเป็นรูพรุนทีเดียวนับได้ถึงยี่สิบเอ็ดรูนะฮะมีคนบาดเจ็บเป็นผู้ชายทราบชื่อคือนายวิโรจน์ชูสร้อย อายุสามสิบปี นะคนนี้ถูกยิงเข้าที่ศีรษะเลยอาการสาหัสนะครับ นะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีคนบาดเจ็บอีกสองรายเป็นผู้ชายหนึ่งนะถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งถูกเศษกระจกเนี่ยบาด

เพราะวัยรุ่นกลุ่มนี้เคยมาหาเรื่องลูกชายมาก่อน โมโหแทนลูกยอมไม่ได้ลูกจะโดนลุมยิงใส่ซะเลยครับ นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเบื้องต้นทราบว่าลูกชายผู้ก่อเหตุกับกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยเขามีอาชีพเปิดอู่ซ่อมรถยนต์เหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ท้าทายกันเรื่องของการซ่อมรถ